ทางด้านตำรวจตอนนี้ก็เร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อที่จะขอสารอนุมัติหมายค้นวัดพระธรรมกาย
คาดว่าน่าจะมีความคืบหน้าภายในสัปดาห์นี้นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งกรณีเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของการแจ้งข้อหากับ
การที่เจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
รวมถึงช่วยเหลือผู้ต้องหาไม่ให้รับโทษ
อันนี้เป็นการแจ้งข้อหากับรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะคะ
พลตำรวจตรีชัยพล ฉัตรชัยเดช รักษาการ
แทนผู้บังคับการตำรวจสันติบาลสี่
กล่าวถึงความคืบหน้าในการขอหมายค้นวัดพระธรรมกาย
เพื่อที่จะเข้าจับกลุ่มพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย

หลังจากที่ไม่ยินยอมเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน

ฐานบุกรุกเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ

ระหว่างนี้นะคะตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขอสารอนุมัติหมายค้น
โดยคาดว่าจะดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลได้ภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
เกี่ยวกับข้อมูลที่เดินทางเข้าเจรจาร่วมสี่ฝ่าย

เรื่องนี้พลตำรวจตรีชัยพลก็ยืนยันนะคะ
เป็นข้อเสนอเดียวกันกับที่ตำรวจเคยเจรจา
แต่ทางวัดกลับเพิกเฉยจนพ้นเส้นตายที่ตำรวจกำหนดไว้ค่ะ
อีกหนึ่งกรณีพลตำรวจตรีวรพงศ์ทองภัยบูล
รักษาราชการแทนผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หรือว่าตำรวจปทศได้นำพยานหลักฐานเข้าแจ้งความร้องทุกข์
กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรคลองหลวง
ดำเนินคดีกับพระราชภาวนาจารย์หรือพระทัตตชีโว
รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
และช่วยเหลือผู้ต้องหาไม่ให้รับโทษ
เรื่องนี้พลตำรวจตรีชัยพลก็ระบุนะคะ
ว่าเป็นกระบวนการของพนักงานสอบสวน
ที่จะต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วจึงออกหมายเรียกพระทัตตชีโวเข้าสอบปากคำ

ถือว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของทางพนักงานสอบสวนค่ะ